เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ไม่ได้มีความสำคัญเป็นเพียงแค่ป่าพื้นใหญ่ของไทย
เป็นมรดกโลกที่สำคัญของไทยและของโลกเท่านั้นนะครับ
แต่ว่ายังเคยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมา
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของประชาธิปไตยไทยด้วย
เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามจากรายงานครับ

สองพันห้าร้อยสิบหก นกเหล็กทหารหมายเลขทบหกหนึ่งศูนย์สอง
ตกลงกลางทุ่งนาในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม

หนึ่งในบรรดาผู้รอดชีวิตคือดาราสาวเจ้าบทบาท
ซากเฮลิคอปเตอร์พบชิ้นส่วนสัตว์จำนวนมาก
รวมถึงซากกระทิงป่าที่ถูกล่ามาจากทุ่งใหญ่นเรศวร
จากนั้นปรากฏข่าวหนึ่งในสมาชิกนักล่า

บุตรชายจอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรี
พ่วงตำแหน่งบุตรเขยจอมพลประภาสจารุเสถียรรวมอยู่ด้วย
เหตุดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้นิสิตนักศึกษา

จากนั้นกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติ สี่ มหาวิทยาลัย
ได้ออกหนังสือชื่อบันทึกลับจากทุ่งใหญ่

ก่อนถูกขยายผลโดยชมรมคนรุ่นใหม่

ด้วยการออกหนังสือชื่อมหาวิทยาลัยที่ไม่มีคำตอบ
เนื้อหามุ่งวิจารณ์การทำงานของมหาวิทยาลัยและนโยบายรัฐ
ก่อนทิ้งท้ายวักทองไว้สี่บรรทัศน์
เนื้อหาข้างต้นผู้บริหารและฝ่ายความมั่นคงมองว่า
มีเจตนาล้อเลียนเสียดสีจอมพลถนอมนายกรัฐมนตรี

ซึ่งขณะนั้นได้ต่ออายุราชการผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกไปอีกหนึ่งปี

เมื่อไม่มีทางเลือกมหาวิทยาลัยรามคำแหงจึงมีมติลบชื่อ
และสถานะของนักศึกษาทั้ง เก้า คนออกจากระบบ

ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ได้นำนักเรียนนักศึกษาและประชาชนกว่า ห้าแสน คน
เคลื่อนกระบวนจากที่ตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ไหลบ่าไปตามถนนราชดำเนินสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า
ระหว่างนั้นแกนนำนักศึกษาได้เจรจากับรัฐบาล
และบางส่วนเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยมวลชนเรือนแสนการสื่อสารจึงเป็นอุปสรรค
ตุลาคมเหตุการณ์เหนือการควบคุมก็เกิดขึ้น
เมื่อมวลชนปะทะกับตำรวจปราบจราจน
บ่ายวันนั้นปรากฏภาพเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินวนอยู่เหนือถนนราชดำเนิน
และมีการสาดกระสุนเข้าใส่เป้าหมายเพื่อสลายการชุมนุม
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนให้การตรงกันว่า
บุคคลที่ลั่นไกปืนชื่อพันเอกนรงค์
พบค่ำสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ได้ออกประกาศจอมพลถนอมขอลาออกจากตำแหน่ง
และมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายสัญญาธรรมศักดิ์

ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมา

จอมพลธนอม จอมพลประพาสและพันเอกนรงค์

นับเป็นการปิดฉากสามผู้ยิ่งใหญ่
ครอบครองอำนาจในระบบครอบครัวกว่า สิบ ปี
พร้อมกับเป็นการนับหนึ่งของยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน